สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ทำไมต้องมาแรงเบอร์นั้นเลย สดใสไงอยากให้เข้ากับข่าวแรกของเราแต่งแล้วจ้า
เจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะอ้าวข่าวแรกว่ามา
นี่แหละที่ตะโกนไปเมื่อสักครู่เนี่ยแต่งแล้วจ้านิวเคลียร์เพชรจ้านะคะ
แม้หลายคนลุ้นเหลือเกินคู่นี้ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาก็เยอะ
แล้วซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเข้าพิธีมั่นกันไป
วันนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าแต่งแล้วขบวนขันหมากก็ไม่ธรรมดา
สินสอดนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเทหมดหน้าตักเทหมดบัญชีแล้วล่ะค่ะ
ควงคู่วิวาหวานสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงอย่างหนุ่มเพชรจ้าและสาวนิวเคลียร์
โดยในวันนี้ทั้งคู่แถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชน
ในงานฉลองมงคลสมรสที่จัดขึ้นอย่างอลังการ
กับบรรยากาศชวนฝันแบบฉบับเทพนิยาย
ซึ่งทั้งคู่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่มีวันนี้
พร้อมให้คำมั่นสัญญาที่มีต่อกัน
โดยสาวนิวเคลียร์กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเธอไม่ขออะไรมาก
แค่อย่าโกหกกันและให้หนุ่มเพชรจ้ารักเธอคนเดียวตลอดไป
ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวก็ตกปากรับคำ
ด้วยการลั่นวาจาว่าจะขอดูแลเจ้าสาวคนสวยอย่างดีที่สุด
และหลังจากนี้นิวเคลียร์เพชรจ้าแย้มว่าพร้อมเปิดอู่ปั๊มทายาททันทีด้วยค่ะ
วันมั่นเหมือนจะตื่นเต้นมากๆพอๆกับวันนี้เลยนะคะ

นั่นเหรอฮะก็มีบ้านนะครับที่เพิ่ง ซื้อแล้วให้เขาเป็นคนเลือกนะครับ
แล้วก็มีเงินสดกับเช็คเงินสดนะครับแล้วก็ทองครับ
ก็เหลือในบัญชีหลักพันนะครับผม
หมดไม่หมดก็เขาบอกนิวว่าอย่าทิ้งพี่ละกัน
รู้สึกว่าตรงตามที่แบบว่าเราจินตนาการไว้ครับ
ก็รู้สึกเหมือนแบบเข้าไปในในเมืองนิยายเล็กอะไรอย่างนี้ครับ

คือเราไม่ได้อยากฮานีมูลกันเลยอะค่ะ
อยากจะแบบว่า ทำลูกครับทำลูกครับผม
คือตอนแรกเนี่ยอยากจะได้ห้าคนครับ

ก็ไปศึกษามาแล้วว่าถ้าผ่าน่าจะได้แค่สามอะไรอย่างนี้ครับ

คำสัญญาที่นิวเคยให้กับพี่เพชรจ้าตั้งแต่คบกันวันแรกจนวันนี้

คือไม่โกหกกับไม่มีเรื่องคนอื่น
ก็จะดูแลนะครับให้เหมือนกับที่คุณพ่อดูแลเขาเลย
เฮ้ยสงสารมดลูกจัง
คุณค่ะชอบมากนิวเคลียร์เคลียร์ชัด ผู้ชายของฉันตอนนี้แต่งงานแล้ว ตรงดีเนาะ
ถ้าใครมายุ่งเนี่ยแสดงว่านิสัยไม่ดีเลย